ช่วงนี้ครับปิดท้ายนะครับลาไปในข่าวกีฬาเช้านะครับ
กับห้าลูกยิงสุดเทพนะครับของฟุตซอลลีก
สัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ

แต่ละลูกจะสวยงามสุดเทพแค่ไหนไปชมพร้อมกัน

อันดับ ห้า เกิดจากการเล่น power play ของสมุทรสาคร
ก่อนที่อลงกรจันทรจะหลอกผู้รักษาประตู
ด้วยการยิงลูกไขว้เข้าไปชนิดที่คาดไม่ถึง

อันดับที่ สี่ จากลูกเหนือชั้น มาดูลูกยิงเอามันกันบ้าง

ดูอาเต้เคลียร์ฟรีคิกให้รามอนปาเบา

บอลหายวาบเข้าไปอย่างเด็ดขาด

อันดับที่ สาม เอาใจขาโหดอย่างต่อเนื่องกับลูกนี้
โดย Bangkok บี ที เอส เอฟ ซี จากจังหวะคิกอิน

แล้วซัดลูกนี้ตีแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปแบบสะใจ
เป็นประตูขึ้นนำบางกอกซิตี้ สองต่อหนึ่ง

ยังอยู่ที่เกมระหว่างแบงคอกบีทีเอสกับบางกอกซิตี้
แต่เปลี่ยนมาดูประตูจากทีมเวิร์คกันบ้าง
ก่อนชิ่งให้พีรพลสัตย์ซื่อหลุดเข้า
ด้วยฝ่าเท้าหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงมุมแคบ
เรียกได้ว่าสวยทั้งการเข้าทำและจังหวะจบสกอร์

ไขว้ต่อมาที่นพดลโคเพิ่มทรัพย์วิ่งเข้ามาอัดเต็มข้อแต่
ที่ แคท เอฟ ซี ทำได้แค่เสมอราชนาวี หนึ่งต่อหนึ่ง
ลูกยิงสุดเทพครั้งต่อไปจะสวยงามกว่านี้หรือไม่